อีกหนึ่งคดีนะคะ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีการรายงานว่าพบศพชายวัย สี่สิบสอง ปี
ถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินอยู่บนเขา
ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสุราธานีเขาก็เลยเร่งสืบสวนในคดีนี้
เพราะเขาไปตรวจสอบและพบว่าผู้ตายเนี่ยมีหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นอยู่ที่สอนอดินแดงด้วย
แล้วหลบหนีมากบดานทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่ก่อนจะถูกฆ่าเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้ตำรวจสภวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รับแจ้งว่า
พบศพผู้เสียชีวิตถูกฝังดินในพื้นที่หมู่สิบสามบ้านคลองชุนตำบลตะกุกเหนือ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองชุมเขตคลองแสงและกู้ภัยมาตรวจสอบค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณป่ารกห่างไกลชุมชน
พบศพของนายจรันนาคแก้วอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกฝังกลบในดินลึกกว่าหนึ่งเมตร
สภาพก็นั่งงอตัวแล้วก็ศพเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมเข้าที่หน้าท้อง
กู้ภัยก็ช่วยกันขุดนำร่างขึ้นมาใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วก็นำศพออกจากพื้นที่ถึงกว่าห้าชั่วโมง
จากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีอย่างละเอียดค่ะ
พันตำรวจเอกวิรุณสุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยบอกว่า
จากการสอบถามนายนิรุตมณีรัตน์เจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าคลองชุมเขตคลองแสง
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยนะคะมีอาชีพรับจ้างทั่วไป และมาขออาศัยอยู่ที่ขนำภายในสวนของนายนิรุตประมาณสองเดือน
ก่อนจะหายตัวไปเมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาก็เลยประสานตำรวจสภวิภาวดีเจ้าของพื้นที่
แล้วก็เจ้าของสวนผลไม้ที่ผู้ตายเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนนี้มาช่วยกันออกตามหา
ร่วมกันเดินเท้าไปตามสวนผลไม้และป่าโดยรอบจนไปพบรองเท้าบูธและห่อยาของผู้ตาย
ห่างจากขนำที่พักประมาณสามกิโลเมตรช่วงค่ำของวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วก็ไปพบศพถูกฝังห่างจากจุดที่พบรองเท้าราวสามสิบเมตรช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงความคืบหน้าเรื่องนี้จากทางตำรวจหน่อยค่ะ ผู้ตายก็ ก็มารับจ้างทำงานอยู่เนี้ยเป็นไม่ใช่ไม่ใช่คนพื้นที่นี้นะครับแต่ทราบว่าเป็นคนนครฮะชื่อบ่าวก็น่าจะน่าจะมีบาดแผลทำร้ายที่
เบื้องต้นนะฮะ อาจจะถูกของมีคม แต่ว่าเดี๋ยวต้องต้องให้นิติเวชชนะสูตรเพราะว่าหลายวันแล้วศพ
ในวันนี้นะคะที่สภวิภาวดีพันตำรวจโทวิทยาพิทักษ์รอง
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เขาร่วมประชุมกันกับชุดสืบสวนติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
แล้วก็จะมีการลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุไปหาพยานหลักฐานเพิ่ม
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่า
ผู้ตายก็มีหมายจับที่สนดินแดงกรุงเทพนี่นะคะในคดีฆ่าผู้อื่น
ว่าหลังก่อเหตุก็เลยหนีไปกบดานและประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปที่นี่
ซึ่งหลังจากนี้ชุดสืบสวนจะเร่งสอบสวนพยานแวดล้อม
หาข่าวเชิงลึกหามูลเหตุจูงใจในการฆาตกรรม
และจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ